สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด
ตื่นยังเราอะ ตื่นแล้ว สวัสดีฉันสามสี่รอบ ใหม่
ให้เยอะนะครับมันเดินสวัสดีมันนั่งหลับมันตื่นมาเดี๋ยวก็สวัส

ผู้โชคดีได้เงินห้าล้าน

อ๋อเหรอ เป็นดาบตำรวจชื่อดาบตำรวจโชคชัย

มีรถยนต์ด้วยนะ รางวัลที่หนึ่งอะค่ะห้าล้านบาทใช่ป่ะคะ
รางวัลที่สามเป็นเงินสดห้าแสน ห้าคน โอ้โห อ่า
รางวัลถัดไปก็คือแบบมี ยี่สิบ รางวัล ยี่สิบห้า รางวัล

รวมมูลค่าของรางวัลทั้งหมดคือ สิบห้า ล้านนะคะ มากกว่า สิบห้า ล้านบาท

ทั้งหมดที่เอามาแยกเป็นแปดกองคือ สี่สิบแปด ล้านใบ
จากทั้งหมดที่ส่งมา สี่สิบแปดล้านใบแล้วแยกกันยังไงก่อนน้อง
คือส่งมาทั้งหมดเนี่ยค่ะยอดจำหน่าย หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านใช่ไหมคะ
ส่งมาส่งมาไทยปรายศนียบัตรเนี่ยร้อยสามล้านใบ
แล้วก็คัดที่เลือกตอบอาเจนติน่า
ทั้งหมดคือเนี่ย สี่สิบแปดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบห้า ใบ
แล้วเขาก็มาแยกเป็นแปดกองค่ะ

คือเป็นจริงต้องบอกว่าเป็นอีเวนต์เป็นแคมเปญใหญ่ที่
ตั้งแต่ช่วงโควิดไปเราไม่ได้มีเลยถูกป่

ให้เกียรติเป็นคนจับรางวัลที่หนึ่งนี่ไงนี่ไง
มาแล้ว เมียท่านทูตอาร์เจนตินา
มาพร้อมกับภรรยาด้วยนะคะ ครับ
ใช่ดาบตำรวจโชคชัย
โชคดีมากจริงเลย พี่เหนียวอยู่ด้วย
ศิลปินไทยศิลปินดารานักร้องมากันแบบเพียบเลยนะคะ
วันนี้ใช่ไหมคะ ใช่คุณช่ำช่ำรำคุณเป่าปาวลี
คุณแพนเค้กเขมมะนิดคุณเอสจิลากร
แล้วก็มีคุณตองกวินนักฟุตบอลก็มา
นี่คุณแพนเค้กเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลที่
รางวัลที่หนึ่งอย่างที่บอกห้าล้านบาทหนึ่งรางวัล
รางวัลที่สองเป็นรถยนต์ อ๋อ อ่า

คันละเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันบาทรางวัลที่สองเป็นเงินสดห้าแสนห้ารางวัล
รางวัลที่สามเงินสดหนึ่งแสนบาทสิบห้ารางวัล
รางวัลที่สี่เงินสดห้าหมื่นบาทสิบห้ารางวัล
แล้วก็มีทองคำรางวัลละเก้าหมื่นบาทยี่สิบรางวัล
Gift voucher จากร้านกาแฟอินทานิน หนึ่งหมื่น บาท ห้าสิบ รางวัล

ดาบตำรวจโชคชัยโยธานันจังหวัดตากคือคนที่ได้ห้าล้านบาท

รางวัลที่หนึ่งมันหกล้าน ใช่คือและนี่คือได้ได้วันนี้สามสิบเอ็ดมกราคมคือพรุ่งนี้ไม่ถูกไม่เป็นไรแล้วมั้ง
ดาบตำรวจน่าจะยิ้มออกแล้วนะคะ

พรุ่งนี้สรุปแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาไล่เรียงกัน
วันนี้ต้องใช้เวลากับข่าวเยอะพอสมควร
กองสลากพลัสยังไงเมื่อกี้เราดูข่าวจากข่าวเย็นมาแล้วมีการบอกว่า
เราซื้อต่อได้ไหมหรือจะต้องปิด
เดี๋ยววันนี้เราไล่เรียงกัน นะฮะ แต่แน่นอนสัญญาณการเลือกตั้ง มาแน่นอนแล้ว ใช่ ค่ะ อืม ฮะ
อย่างที่บอก สมัยเนี้ย น่าจะพฤษภาคม ยังไงเราก็ได้เข้าคู อืม ค่ะ
มันเป็นสัญญาที่บอกมาแล้วว่าอยู่ที่ว่านายกจะอยู่ครบเทอม
หรือไม่ครบเทอมบางกระแสก็บอกสิบสี่กุมภาพันธ์นี้
อย่างจบหมดแล้วมันเป็นสัญญาณว่าเราเตรียมเลือกตั้งกันแล้ว
เพราะฉะนั้นนับจากนี้ถ้าสมมุติพรบทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย

วัน อืม เก้าสิบวันเนอะใช่ไหม

นั่งนับมาแล้วมันมีเอาแล้วแต่
อยู่ที่ว่าอยู่ที่ใจนายกแล้วล่ะว่าจะยุบตอนไหนนะฮะ

ระแต่ถ้าสมมุตินายกยุบสภาก่อน

ช้าก็คำว่าช้าเราก็อาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ย อ๋อโอเค
พฤษภาคมเราน่าจะได้เข้า โดยคาดคณีนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้พรบออกมาแล้วสิ่งหนึ่งที่เราดูกันไว้

วันนี้ที่เราไม่รู้ว่าเขตเลือกตั้งแต่ละจังหวัดจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
เพราะครั้งที่แล้วการเลือกตั้งเราย้อนกลับไปครั้งที่แล้ว
บัตรใบเดียวเนี่ยเราเอาปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยอยู่ที่ร้อยห้าสิบถูกต้องไหมคะ
แล้วก็แบ่งเขตอยู่สามร้อยห้าสิบนั่นเป็นห้าร้อย
แต่คราวนี้เป็นบัตรสองใบปุ๊บ
เลือกพักสองเลือกคน

วันนี้ ก็จะกลายเป็นปาร์ตี้ลิสต์ เหลือแค่
เขตเลือกตั้งจะเป็นสี่ร้อยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จากการคำนวณประชากรทั่วราชอาณาจักรไทยเนี่ย
เรามีอยู่ หกสิบหกล้านเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเฉลี่ยสอสอกันอย่างนี้ว่า
สสหนึ่งคนเนี่ยจะมาจากการเลือกของประชาชนทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก คน
แล้วก็เสนอร่างประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง
แบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรนะครับ

วันนี้กรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตเนี่ย

ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเสนอสองเรื่อง
คือหนึ่งการแบ่งเขตเลือกตั้งนะฮะแล้วก็เขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัด
ปรากฏตามเอกสารจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
จะส่งให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงประกาศราชกิจจานุเบกษาโดยเร็วที่สุด

กรุงเทพเนี่ยนะฮะตอนนี้ประชากรจำนวนราษฎร ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง คนเนี่ย
ครับ กรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยจะมีสสทั้งหมดสามสิบสามคน อืม
เอาแสนกว่าหารถูกไหม
พ่อกับสกใช่ไหมล่ะ ก็จะต้องหารไปก็จะได้สามสิบสามเขตเลือกตั้ง
ตอนนี้นะครับนครราชศรีมาหรือโคราชเนี่ยถือว่าเป็นเมืองใหญ่เนาะ
ก็มีทั้งหมด สองล้านหกแสนสามหมื่นห้าสิบแปด คน เพราะฉะนั้นคุณได้สสทั้งหมด สิบหก คน
ก็จะเป็นสิบหกเขตเลือกตั้ง อุบลราชธานีก็ถือเป็นเมืองใหญ่เหมือนกัน
อุบลราชธานีเนี่ยมีประชากรอยู่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยหก คน
ก็จะได้สิบเอ็ดสสสิบเอ็ดคนนะฮะหรือสิบเอ็ดเขตเลือกตั้ง
เชียงใหม่เองวันนี้จำนวนราษฎรเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ครับ
ก็จะได้สอสอสิบเอ็ดคนก็จะเป็นสิบเอ็ดเขตเลือกตั้ง
ขอนแก่นก็เป็นเมืองใหญ่
ขอนแก่นก็จะได้ประชากรทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คน
ก็จะได้จำนวนสอสอสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดเขตเลือกตั้ง
ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าการเรียกว่ามันใกล้เข้ามาแล้วเนาะ

เยอะก็อันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะแม่ทางอีสานอาจจะเยอะ
บุรีรำอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีเก้าคน เป็นหัวเมืองใหญ่ๆนะ
ก็ดูจากจำนวนประชากรอย่างบ้านหนูลำปางเนี่ยแปดแสนกว่าคนได้ก็มีสี่เขตได้สี่คน ครับ นะฮะ ตาก นครศรี
นครศรีธรรมราชเก้าคนนครสวรรค์หกคน
ดูแล้วแบบโอ้โหแบบบุรีรำ

ไม่ลุ้นเขตไหนคะ บึงการนี่ก็สิบคนเลยนะมด เออบึงการใหญ่นะ บึงการสามคน อ๋อสามคนนะ

ก็ดูแล้วกันว่าสอสอจากเขตเนี่ยสี่ร้อยคน

กว่าจะได้ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคนยากมากนะ
เรื่องนี้แลนด์สไลด์ต้องนับไงแม่ต้องได้ทั้งหมดกี่คนนะ

แห่แต่หมายถึงว่าสองร้อยห้าสิบก็เขาบอกหืดขึ้นคอแล้ววันนี้

โอเคร้อยสองร้อยกว่าเนี่ยเพื่อไทยได้

อย่างของสี่กุมาร

แต่เหมือนเขาเขามีคำตอบมาหรือยังนะคะเพราะเหมือนนายอุตมะกับนายสุนทรบอกว่าเขาย้ายมาก็จริงแต่ว่าไม่ได้ยุบพรรคนั้น
เออไม่ได้ยุบพักของเขาอะ พักอะไรนะสร้าง
ของคุณหญิงสุดารัฐของคุณหญิงสุดารัฐเขามีอีก
ไทยสร้างไทย เออใช่แต่หมายถึงนายอุตมะกับนายสนธิรัตน์อะ
คุณหนุ่มกัญชัยรับชมอยู่ในไลฟ์สดแม่ เขา รอเขารออะไรหรือเปล่าแม่ อืม นะเอาง่ายๆอุ๊ย
คุณหนุ่มเขารออะไรหรือเปล่าครับวันนี้ตอนนั้นก็มีอักษรย่อเกี่ยวกับดารา

มาปุ๊บไป พอพี่หนุ่มเข้ามาปุ๊บเหมือนเป็นสัญญาณอย่างเงี้ยเหรอคะ

ก็รู้อยู่แล้วว่าวันนั้นมีอักษรย่ออักษรย่อ

พระเอกตอนนี้อาการหนักแล้ว หรือว่าไม่สบายใช่ไหมคะ
แสงหรอกเพราะแม่เขารู้ตลอดเพราะเวลาเจอกันทุกวัน
คือแบบเป็นพี่น้องกันมา คือแม้กระทั่งจะอ่านข่าวอะ ไอ้โม อีบ้า
คนคุณต้องโทรไปบอกแกเดี๋ยวฉันอ่านข่าวแกนะแกเปิดดูนะอะไรอย่างเงี้ย
นึกออกป่ะพี่อย่าไปบอกเลยเขาคือฉันอะอยากให้เขาพักผ่อนให้ดีที่สุด ครับ
คือเรารู้ว่าเขาเป็นมะเร็ง อย่างที่เล่าไปอักษรย่อเนี่ยก็ออกมาตลอด
แต่ตัวฉันเองอะรู้มาตลอดไม่ใช่ไม่รู้นะเว้ยถามว่าเพื่อนทุกคน
เพื่อนเพื่อนดาราทุกคนรู้หมด แต่ทุกคนต้องการประคองจิตใจของ อ่า
ฮิวใจน้องเขาอะ คือฮิวหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละประคองจิตใจของเขาคือ
มันจะต้อง ถ้าสมมุติแกจะต้อง ไม่อยากให้มีอะไรไปกระทบอะเนาะ
รู้ว่าเพื่อนแกจะต้องทำคีโมยี่สิบครั้งอะ โอ้กำลังใจก็ต้องเยอะ
ก็ต้องให้เต็ม ใช่อืม มันไม่ควรจะมีอะไรกระทบกระเทือนมันเลย
ก็ไม่ได้ด้วยนะ ครับ ถูกต้องป่ะ คือไม่อยากมีอะไรเขาก็เชิญมาเลย
คือฉันก็ได้แต่บอกแกเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
คือก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้ปรากฏโมงปรึกษาใครหรือยัง
กับตบปากให้นะเดี๋ยวก่อน จริงๆ คือพูดแล้วอืมอืม
ลำบากใจครับ วันนี้ไอ้โมออกมาบอกว่าอ๋อมอักขพันธ์พี่อ๋อมเป็นมะเร็ง
ตรวจพบตั้งแต่ตุลาคมปีหกห้า มีชิ้นเนื้อสิบสองเซนอยู่ข้างบนบริเวณหัวใจ
แล้วก็ลามมาปอด ทำคีโมมาแล้วห้าถึงหกครั้ง ตอนนี้ก็โอเค ครับ ค่ะ
เนื้อมันเล็กลงอืมคือตอนแรกอะที่ต้องยิงคีโมห้าหกครั้งเนี้ยอืม
เล่าได้ไหมแองจี้ เล่าเนาะไหนมามาถึงนี้แล้วเนาะ เล่าไม่เอาตามที่แม่ได้คุยกับอัปเดตกับอาการพี่เขา
คือตอนแรกอะวิธีที่การรักษาคือต้องผ่าออกแต่คราวนี้มันก็ต้องลุ้นว่า
การให้คีโมอะมันตอบรับตอบสนองหรือเปล่า คือคือคีโมมันจะทำให้เล็กลงป่ะ
ปรากฏว่าอ๋อมอะกำลังใจมันดีมาตลอด ต้องพูดว่ากำลังใจจาก อืม

เข้าใจป่ะ คือตัวมันเองอะก็ไม่ได้ตัวเขาเอง ครับ

เพราะอยากให้แบบว่าจำไว้ตอนที่แบบไอ้อ๋อมแบบสภาพดี
อย่าลืมว่ามันเป็นพระเอกมาเป็นสิบสิบปีนะ
ใช่เราทำงานหนักมาตลอดนะมด

ต่อครับ อืม โอเคต่อนะฮะ
คือปรากฏว่าตัวเองก็รู้มาตลอด

ก่อนหน้านี้มีข่าวใช่ไหมที่บอกว่าพระเอกดัง
มีข่าวว่าป่วยหนักอาการซุด
แต่วันนี้คือก็ไม่มีใครเฉลยว่าเป็นใคร

แต่วันนี้ไอ้โมเสือกไปเอ้ยขอโทษถ่ายแล้ว
ไอ้โมสารแหน่ไปเฉลยว่าเป็นอ๋อมอักขพันธ์
ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยน้องอ๋อมเขามีภาพเข้าที่โรงพยาบาล

ว่าสภาพจิตใจสภาพจิตใจของอ๋อมมันเป็นยังไง

น้องอาจจะแบบอยากรักษาตัวเงียบ
ก็ ไม่รู้อะ แต่เรา ก็ไปอ่านใจเขาไม่ออกหรอกว่าเขาอยาก จะยังไงแล้วก็อ่า นะฮะอืม
แต่ฉันเชื่อว่าเวลาคนป่วยมีใครอยากจะ
ไม่มีใครอยากบอกหรอกเอา จริงๆ คือคือ ไม่มีใครอืมใช่ถูก
ถ้าสมมุติว่าเขาแบบเหมือนอยากบอกจริงก็อาจจะส่วนหนึ่งนะ

เราไม่สบายเราก็ไม่ค่อยอยากให้ใครมาถามถ่าย
คือถ้าเป็นแค่เป็นหวัดถามได้

เวลาถูกถามเยอะมันก็คงรู้สึก
ทุกครั้งที่ตอบไปมันมีผลกระทบทางจิตใจไง
คือเอาง่ายว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลป่ะ

เพราะฉะนั้นก็ควรจะเป็นแบบผู้จัดการเขาหรือพ่อแม่เขา
หรือคนในครอบครัวเขาออกมาพูด
อีโมงไม่ได้เป็นเมียเขาไม่ต้องมาบอกมาพูดนึกออกปะล่ะ
ถ้าเอาจริงจริงอะครับคืออ๋อมเมื่อโมออกมาพูดแล้วก็เป็นข่าว
ที่วันนี้ช่วงบ่ายทุกคนได้จะส่งกำลังใจไปให้อ๋อม
แต่ขอบอกว่าไอ้อ๋อมอะ มันกำลังใจดีกำลังใจมันดี
แล้วก็น้องก็กำลังพักรักษาตัว
คือเขา ก็พ่อแม่เขาก็ดูแลลูกเขา
หรือทางการเข้าใจส่วนหนึ่งเพราะทำข่าวมาบ่อย
คือมันได้ข้อมูลที่ถูกต้องและไม่ได้ตีความไปต่างนานา
เพราะว่าถ้าเกิดหมอพูดหรือคนในครอบครัวพูด
คือผ่านการรับรองแล้วว่าตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว

เพราะว่าอย่างเราไปตามข่าวเมื่อก่อนในลาวเข้าโรงพยาบาลหรือคลอดหรืออะไรก็ตามเนี่ย
เขาก็ต้องมีสเต็ปแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวพูดไปแล้วมันไม่ตรงไง
แล้วตีข้อมูลมันคาดที่บอกว่าเป็นโรคร้ายคนก็เดาโรคร้ายคือโรคอะไร

มันไม่ใช่ข่าวดาราเลิกกันดารามีเมียน้อยเนาะข่าวนี้เนาะ
อันนี้มันเกี่ยวกับความป่วยความเจ็บเนาะ
อข่าวดาราเลิกกันดารามีเมียน้อยมันก็ยังแบบสนุกสนานถูกต้องไหม
แต่อันนี้มันเป็นความเจ็บของคนแล้วเขาอาจจะแบบคิดว่าอีกสักแป๊บนึง
รอให้มันมีสัญญาณที่ดีหรือน้องแข็งแรงแล้วออกมาดีกว่าไหม

อันนี้ทุกคนก็แบบว่าแค่อยากจะรอผมพร้อมที่จะรับงานแล้วครับ
อันนี้คือความหวังของเพื่อนและคนสนิททุกคน
ใช่ไหมอะฉันอาจจะไม่ได้สนิทมากอืมแต่ก็รู้ไหมก็คือให้กำลังใจกันมาตลอดนั่นแหละครับผม
ซึ่งอ๋อมอักพันธ์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าใครติดตามละครช่องเจ็ดมาตลอดเนี่ย
เขาอยู่หน้าจอช่องเจ็ดมาเป็นสิบสิบปีนะฮะ

ใช่ใช่ อาชีพหลักของเขาคือนักแสดง แบบนักแสดงร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย อืม ครับ
ปรากฏว่าวันหนึ่งเคยเล่าให้คุณฟัง ว่าอ๋อมอะก็ถ่ายละครอยู่แหละแล้วก็เหนื่อย
รู้สึกเหนื่อย อืม แล้วก็วูบ ปรากฏไปตรวจปุ๊บ ก็ไปเจอ ค่ะ ครับ
นะฮะตอนนั้นข่าวอักษรย่อนักข่าวทั้งหลายก็พยายามไปพูดถึง
อ๋อมเนี้ยเขาก็ออกมาพูดในไอจีว่าผมไม่สบายนะครับอืม
หลังจากนั้นปุ๊บก็มีการเปลี่ยนตัวละครของอ๋อมไปอ่าใช่
เพราะให้น้องเนี่ยพักผ่อนรักษาตัวไปตอนนั้นก็เป็นบิ๊กเอ็มใช่ไหม
กับฟุ๊กเกิก พลมาเล่น แทนจำได้ไหม นั่นแหละฟุกเกิกพล ถูกต้อง ใช่ครับ ค่ะ
ก็รักษาตัวมาตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกราสี่เดือนเต็ม
เข้านอกออกในคือเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลอย่างเงี้แหละอืม
คือสิ่งที่วันนี้โมอามีนาออกมาพูดคืออ๋อมเป็นมะเร็ง มีชิ้นเนื้อขนาดสิบสองเซนติเมตร นะฮะ
อยู่ข้างบนบริเวณหัวใจ แล้วก็ลามมาที่ปอดทำคีโมมาแล้ว ห้าถึงหก ครั้ง ครับ
ตอนนี้ชิ้นเนื้อเนี่ยเล็กลงแล้ว ล่าสุด เมื่อเช้า ก็คือเมื่อเช้าเนี่ย ก็คือเมื่อ
เมื่อชิ้นเนื้อเล็กลงความหวังของเราคือความหวังของน้องเขาคือผ่าตัดทิ้งซะก็คือผ่าชิ้นเนื้อร้ายออก ก็ต้องเข้ารับการผ่าตัด
ถามว่ารู้ไหมรู้นะฮะตั้มก็ได้แค่ส่งกำลังใจโดยโทรไปให้กำลังใจ
ซึ่งพี่อ๋อมกำลังใจดีมาก แต่เขาไม่อยากแต่โมบอกว่ามันอยากไปเยี่ยม
โมเขาไม่ได้ให้ไปเยี่ยม ฉันเชื่อว่าไอ้อ๋อมไม่อยากให้ใครไปเยี่ยม หลังจากเนี้ยนะก็ตามโดสของคีโมที่หมอกำหนดไว้
หลังจากผ่าออกมาแล้วก็ต้องดูว่าต้องทำคีโมอีกครั้งนะฮะ
โดยคีโมเขาเริ่มทำก่อนผ่าตัดเนี่ยห้าถึงหกครั้ง
อันนี้โมบอกนะฮะหนูว่าพี่อ๋อมสู้มากจริง
กับคีโมมาระยะหนึ่งแล้วเขาสู้จริงๆนะคะ ครับ
เราก็บอกเขาเลยว่ารับโทรศัพท์ให้บ่อยแล้วกัน
แล้วเราก็จะโทรไปหาบ่อยนะ แล้วก็รับรู้อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างงี้ อืม แล้วแล้วอย่างที่แม่คุยทุกแม่โทรเขาทุกวันไหมล่ะ ฉันไม่

อืมแต่ก็คุยคุยไลน์กันบ่อย
ก็คุยอะแหละมันก็ต้องคุย
ก็อัปเดตกันทุกวันแล้วก็ถามถ่ายกันอะ
คือเวลาคุณป่วยเราก็ได้แต่ให้กำลังใจถูกต้องไหม
เราก็ไม่ควรไปอะไรกับไม่รู้ไม่ ฉันเชื่อเออไม่ควรไปวุ่นวายกับเขาเยอะ
เราก็แค่แบบว่ากูยังอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นพอแล้ว ให้เขารู้ว่า
มีอะไรมึงทักกูมามึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นพอแล้ว ครับ
ฉันว่าฉันโอเคแล้วเหมือนกันถ้าสมมุติฉันป่วย
ฉันคงแบบว่าไม่อยากให้ใครเห็นตอนที่เราอ่อนแอ
ถูกป่ะ ใช่ นะครับ ก็ต้องให้กำลังใจ
ซึ่งก็เพิ่งจะผ่านวันเกิดน้องอ๋อมมาเมื่อไม่กี่วันมา
ถามว่าคนเขาก็รู้กันอยู่แล้วแต่บางทีอะ

รอให้เขามาประกาศให้พ่อแม่เขาประกาศไหม
อันนี้ถูกป่ะพ่อแม่ก็ประกาศแต่ โอ๊ย
กูอยากดังกูคงประกาศไปตั้งแต่เดือนธันวาแล้วล่ะ
ก็ไม่ได้หิวแสงหรอกแม่เราก็เอาตรง

ถูกต้องเรื่องนี้ให้ครอบครัว ถูกนะครับ บางทีเรื่องอะไรเยอะแยะเราก็ไม่ได้พูด

กำลังใจน้องนะขอให้ผ่าตัดเป็นการแบบผ่าตัด ให้มันผ่าตัดออกมาดี
ผ่านไปแล้วปีชงปีเชิงทุกอย่างหมดไปแล้วไอ้อ๋อม

แต่เป็นการอ่านข่าวที่ลำบากใจตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่อักษรย่อมาแล้วอะ

เพราะคนก็คาดหวังว่าเออมดก็แบบน่าจะรู้ว่าใครอะไรยังไง

เพราะฉะนั้นก็ให้ครอบครัวออกมาพูด
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอ๋อมนะครับ
ครอบครัวคงไม่ทันแล้วมั้งตอนนี้รู้กันหมดแล้วมั้ง

ในที่สุดวันนี้ส่งกำลังใจไปให้น้อง
แล้วเราก็เชื่อว่าวันหนึ่งน้องจะต้องกลับมาแข็งแรง
แล้วความรักของไอ้อ๋อมมากที่สุดคือรักการแสดง

พี่มดออกไปผมจะมีงานไหม

หรือว่าไปเจอกันตามงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งก็แบบ

เดี๋ยววันนี้มีกองสลากด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะอันนี้แต่ว่าเรื่องดาราไต้หวันนี่ต้อง

อยู่ชิงคือหลังจากที่มันพลิกไปพลิกมาหลายตลบ
ดาราไต้หวันมาเที่ยวเมืองไทยบอกเจอตำรวจไทย
ตั้งด่านรีดไถเงินสองหมื่นเจ็ดพันบาท
จนเธอกลับไปโพสต์เรื่องราวที่เกาะไต้หวันของเธอถูกไหมคะ

เสร็จปุ๊บพอเป็นเรื่องเป็นราวมีคนแปลมาปั๊บ

สอนอห้วยขวางยังไงนครบานยังไง

เนี่ยคลิปวงจรปิดที่ออกมาก็ไม่ได้ตรงตามเรื่องที่ดาราส

ดาราไต้หวันเองมีของผิดกฎหมายในมือด้วยคือบุหรี่ไฟฟ้า
แต่นี่ก็ทำแค่ตำหนิตักเตือนแล้วก็ปล่อยไปยังไม่ได้ว่าอะไรเลย

พบตรสั่งให้ตรวจมีการบินไปสอบถึงที่นู่น
จากการแฉของคุณชูวิทย์
สุดท้ายแล้วผู้อำกับสอนอห้วยขวางโดนเด้ง ฮะ
ตำรวจที่อยู่ในด่านที่เกี่ยวข้องโดนเด้ง
เพราะสรุปออกมาว่ามีการตั้งด่านรีดไถเงินจริง
นี่ฮะ สรุปจริงในจริงในจริง

ขอขอบคุณบีบีซีและสื่อจากไต้หวันทุกสำนัก
เวลาอันมีค่ามารับฟังรับฟังและแบ่งปันความจริงขอบคุณทุกคนที่
ให้กำลังใจสนับสนุนและดูแลช่วยเหลือให้ฉันก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งความ
มืดมิดที่กระทบกระเทือนจิตใจนี้ ขอบคุณสำหรับมิตรภาพใหม่ๆจาก อืม
ไทย พวกคุณสอนฉันว่าความกล้าหาญไม่มีอุปสรรคด้านภาษา ประเทศไทย
วัฒนธรรมของคุณ ผู้คน อาหาร จะพิเศษกับฉันเสมอ หวังว่าจะได้รับ
ประสบการณ์ที่ดีขึ้นในการเยี่ยมเยือนในอนาคตขอให้ความจริงพบเส้นทาง
และขอให้ครั้งนี้เป็นจุดจบอย่างแท้จริง อันนี้คือโพสต์ล่าสุดใน ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พูดถึงกรณีนี้เหมือนกันว่า
รอรับฟังผลการสอบสวนของบชนอยู่เพื่อให้เกิดความชัดเจนในทุกประเด็น
ใครผิดว่าไปตามผิดทั้งทางอาญาและทางวินัย
ทางการปกครองก็จะดูด้วยว่ามีใครบกพร่องอะไรตรงไหนบ้าง
ยืนยันว่าจะทำอย่างตรงไปตรงมาที่สุดคนผิดต้องถูกลงโทษ
และเรื่องพยานตำรวจก็ยินดีที่จะรับทุกฝ่าย ครับ
ในส่วนของอันยูชิงเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงานที่จะให้เขาเนี่ย
ถ้าสะดวกก็จะให้เขาเดินทางมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง
เพื่อมาพูดคุยสอบสวนแต่ถ้าเขาไม่สะดวก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวตำรวจจะเดินทางไปสอบสวนเอง
จะได้รู้ความจริงทุกอย่างแบบละเอียดแบบครบถ้วน ครับผม
ผิดตรงไหนบกพร่องตรงไหนตอนนี้เตรียมการวางระบบเพิ่มเติม
ในการตั้งจุดตรวจให้มีมาตรฐานแล้วก็โปร่งใสตรวจสอบได้
และจะนำเรื่องนี้มาดูให้เกิดความรอบคอบในอนาคต คนก็ถามอีกว่าอะ
อันนี้จบไปแล้วนะไอ้ประเด็นเรื่องรีดไถตั้งด่านสรุปว่าจริงนะคะ
คนเลยถามว่าแล้วประเด็นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าล่ะ จริงไหม
การที่คุณแค่ตำหนิตักเตือนแล้วปล่อยเข้าไปแบบนี้เนี่ย
ละเว้นการปฏิบัติด้วยไหม ต้องเข้าข่ายความผิดในชุดจับกลุ่มวันนั้นด้วยไหม
ครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพบตรบอกว่า
ทางพบชนก็พูดตอบประเด็นนี้ไปบ้างแล้ว
รอให้ผลจากคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาออกมาก่อน
จะได้มีการพูดได้อย่างครอบคลุมและถูกต้อง
ตอนนี้มีการดำเนินคดีทางอาญาไปแล้ว
มีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย
มันสะท้อนอะไรไหมในเรื่องนี้
พบตรบอกว่าก็แสดงให้เห็นว่า
มันมีความบกพร่องเกิดขึ้นจริง

คนก็บอกอีกอ้าวแต่คุณชูวิทย์บอกว่า
แค่นี้แค่ผู้อำกับสอนอห้วยขวางมันไม่พออะ
มันต้องเด้งผบชนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์

เรื่องนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์พบตรบอกว่า

เพราะเอาจริงถ้าดูตามเวลาตำรวจทำผิดกฎอะไรแบบนี้ค่ะ
คือในทางตำรวจเองเนี่ยเรื่องการตั้งจุดตรวจหรืออะไรแบบนี้
เขามีการกำกับดูแลตามคำสั่ง หนึ่งสองหนึ่งสอง เอาไว้แล้วที่บอกว่า
ถ้าหากว่าผู้ใต้บังคับบัญชาทำผิด
เขาจะให้ผู้บังคับบัญชาสองระดับจากผู้ที่กระทำผิดขึ้นมา

ใช่อย่างเช่นสมมุติกรณีเรื่องการตั้งด่านใช่ไหมคะ
หัวหน้าด่านคือรองสารวัตร
ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในการควบคุมกำกับดูแล
ระดับขึ้นไปก็คือสารวัตรกับรองผู้กำกับ
แต่ทีนี้คดีนี้มันเกี่ยวพันกับหลายเรื่อง

ก็คือ เคยแบบว่าผิด ผิดเคยผิดมาแล้วแล้วก็มีผิดซ้ำอีก เออ
พบตรเลยบอกว่าก็ต้องเอาให้ถึงระดับหัวหน้าสถานี

สังคมส่วนใหญ่มองว่า
ยังให้ความเป็นธรรมกับตำรวจน้อยไปรู้สึกน้อยใจไหมท่าน

ก็ เมื่อ ประชาชนเขาต้องคาดหวังผู้บังคับใช้กฎหมายสูงอยู่แล้ว
เราก็ต้อง ยืนยันว่าเราก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับ
เรื่องของวินัยเนี่ยมันเราก็ต้องดูว่า
ใครจะผิดบ้างถ้าเกิดมีความบกพร่องนะครับ
เรื่องอาญาก็ต้องอีกส่วนหนึ่งนะครับใครผิดบ้าง

ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในการควบคุมกำกับดูแลก็คือสารวัตรรองผู้กำกับ
แต่ในเมื่อ คดีนี้เป็นคดีที่มันมีเกี่ยวพันกับเรื่องหลายๆเรื่อง

ซึ่งเป็นเรื่องที่ เราเคยกำชับแล้วเรื่องการตั้งจุดตรวจเนี่ย

หัวหน้าสถานีก็ต้อง หนีไม่พ้นที่ต้องความรับผิดชอบเรา

อันนี้คนคนไทยหลายคนเองเขาก็บอกเหมือนกันนะว่า
แหมมันต้องให้เป็นเรื่องระหว่างประเทศก่อนเนอะ

เพราะว่าไอ้เรื่องว่าตั้งด่านไถงงไถเงิน
คนไทยหลายคนก็พูดไม่รู้กี่ครั้งแล้ว

แต่ไปตรวจทีไรก็ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ

คือด้วยความที่อ่าหนึ่งเป็นคนดังคือเป็นดารา

ไม่มีเนอะดูไม่ใช่พูดไปเองอะไรอย่างเงี้ย อืมก็อุ้ยเอากล้องวงจรปิดเอาแองจี้

จนตำรวจถึงขั้นตำรวจงัดเอากล่องติดหมวกกล่องวงจรปิด
คนก็ยังบอกว่าเชื่อดาราสาว

ใช่นางบอกนางโดนจริงนางไม่มีเหตุผลที่

แต่คือเรื่องนี้มันน่าคิดอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
ขนาดตำรวจงัดเอากล้องวงจรปิดออกมา

คนยังเลือกที่จะเชื่ออีกฝั่งนึงมากกว่า

คือตำรวจคือผู้บังคับใช้กฎหมายของไทยถูกไหม

ประชาชนไม่กล้าที่จะเชื่อใจตำรวจด้วยซ้ำ

เพราะว่าคุณชูวิทย์ก็มีภาพที่ไปหน้าสอนอห้วยขวาง

เหมือนคุณชุวิตกำลังตามท่านผบชนแบบแซะตลอดเวลา
ซึ่งการตั้งด่านปกติแล้วจริงต้องมีระดับสารวัตรเนี่ย

คุมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นในสิบหรือว่าเป็นตำรวจที่เป็นผู้ใต้ประคับบัญชาเนี่ย

จึงจะสามารถตั้งได้เหมือนถูกต้องตามกฎหมาย

เหตุการณ์อะไรเนี่ยสามารถติดตามแล้วก็ติดต่อท่านได้

กล้องที่ติดที่หมวกเนี่ยไปไหนทำไมไม่ออกมา
นะฮะเพราะว่าทุกตำรวจทุกท่านก็ต้องมีกล้องติดไว้
บางครั้งติดในหน้าอกบางครั้งติดที่หมวกนะก็อยากให้เอาออกมา
แต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยฟันทงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านภูมิกับการสอนอห้วยขวางก็เด้งถูกเด้งไปเรียบร้อย

นะฮะ เรื่องแรกหลายวันแล้วเนาะสรุปแล้ว

วันนี้เคลียร์ไปสองเนาะหนึ่งพี่อ๋อมสอง

ตอนนี้บอกปงอาบัติปุ๊บเรากลับมามาบวชต่อ

คือมันเป็นอ่าข้อข้อข้อผิดที่ไม่ต้องขนาดถึงขั้นปราชิก ข้อหาเบา ไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าเป็นโลกาวัชชาโลกติเตียน ข้อหาเบา ถูกต้อง
ก็ต้องจะไปนั่งปิดวาจาแล้วปิดวาจา ไม่เท่า คือสึกเท่ากับสึกไหมคะ อ๋อ

แต่อันนี้ความเหมาะสมมันไม่เหมาะสม

แต่ถามว่าความเหมาะสมมันก็อยู่ที่พิจารณาของใครของมัน
อย่างเรามองอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งร้อยคนก็อาจจะแบบลูกศิษย์เขาก็จะมองอีกแบบนึง
ถูกต้องป่ะแต่อันนี้เขาไปปรงอาบัติก็ถือว่าเขายังเป็นพระได้อยู่
แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะปิดวาจาแล้วเขาจะไม่เล่าแล้ว
แต่ขณะเดียวกันวันนี้สอสอพักเพื่อชาติคุณเพชรวัฒน์นะฮะวัฒนพงศิริกุลเนี่ย
เขาเป็นรองประธานคณะกรรมการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรก็สัมภาษณ์ความคืบหน้า

ก็จะมีการเชิญครูบาไก่นะฮะแล้วก็สำนักพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นตำรวจ
รวมไปถึงผู้ร้องเนี่ยให้มาชี้แจงหน่อยว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร

เมืองต้นเนี่ยทราบมาจากสำนักเลขาธิการสภาว่าครูบาไก่เนี่ย
เขาก็ได้ส่งทนายส่วนตัว มาบอกแล้วแม่ อัตมาติดภารกิจ

ยืนยันว่าแม้ครูบาไก่และทนายเนี่ยไม่ได้เข้ามาชี้แจง

เมื่อคุณไม่มาจะให้ทำยังไง
เราออกหนังสือเชิญตามมาตรฐาน
ถ้ามาหรือไม่มาก็ต้องพิจารณากันต่อไป ทั้งเนี้ย ครับ
ผมยังไม่ทราบว่ามีหน่วยงานใดตอบรับจะมาชี้แจงบ้างหรือเปล่า เนื่องจากผมเนี่ยเอาสสบอกแม่เอาจริงๆนะ ตัวเขาเองก็ต้องลงพื้นที่เหมือนกัน ตัวเขาเองก็ต้องลงพื้นที่เหมือนกัน นะ อืม ฮะ อืม อืม ครับ
จึงยังไม่ได้ตรวจสอบกับทางสภา
ขณะเดียวกันครูบาไก่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ฮะ
ก็คือเขาก็ต้องออกมาพูดครูบาไก่
เขาก็ออกมาถึงกรณีขอขมาพระอุปชา
นะฮะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสมัชชาคิรี
นะฮะว่าหลังจากที่มีภาพเนี่ยเผยแพร่ออกไปเนี่ย
คนเข้ามาแซวแล้วว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นครูบานาน่าโบ๊ท
ให้เอาจริงแล้วไม่ได้ใส่จีวอนด้วย
ไม่หรอกคนเราอะกดขี่บรรดาหน้าโบ๊ทจริงอะสมัย
อันนี้ก็อันนี้ก็ผิดละข้อนึงอะสมมุติ ผิดข้อหนึ่งละ
แล้วก็ไม่เหมาะสมในการดำรงตนในสมณเพศ

แต่มันไม่มีข้อกำหนดที่ผิดไงน้อง

เหมือนยาบ้าหนึ่งเม็ดอะ เป็นผู้เสพหรือผู้จำหน่าย ถูกต้องอะเขาบอกโอเคยาบ้าหนึ่งเม็ดแต่ถ้าสมมติเราขายวันละเม็ดเม็ดเม็ดเป็นผู้จำหน่ายหรือผู้เสพ อืมครับ เป็นแค่ผู้เสพไม่ได้ผู้จำหน่าย อืม เป็นผู้ เสพ
มันก็ยังไม่มีกฎหมายที่จะเขียนว่าเขาผิดไง

ชาวบ้านจะเป็นคนตัดสินแหละเอาจริงนะ
ต่อให้ยังคงดำรงสมณเพศอยู่

มันผิดมันผิดวินัยอาบัติ
อ่าฮะ นะฮะจึงต้องเข้ามา

เพื่อรับการว่ากล่าวตักเตือน
ด้วยการทำผิดของวินัยของสงฆ์เนี่ย
โดยหลังจากรับคำติเตือนของพระผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
แล้วถ้าเสร็จกระบวนการทางโรค
แม่อัตมาจะปิดวาจาแล้ว

เข้ากรรมปิดวาจาในส่วนของการอาบัติดังกล่าว
เป็นเพียงอาบัติปาจิตี
ไม่ถึงขั้นร้ายแรงที่จะต้องศึก
ส่วนการอาบัติร้ายแรงที่จะต้องศึกอะ
แล้วก็ไม่สามารถกลับเข้ามาบวชได้นั้น
จริงแล้วการประพฤติผิดในสี่เรื่องคือหนึ่ง

อืมเสพเมถุน ก็คืออาบัติปาราชิกใช่ไหม หรือเสพกามเนี่ยแหละนั่นแหละอันนั้นจะต้องสึก
ถ้าเข้าสี่ข้อนี้ต้องศึกนะครับ เห็นป่ะอวดอุตริอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องศึกหมดอะความจริงอะ เห็น ไหมอันนี้ แม้กระทั่งกฎ อืม เออ แปลว่า หลายคนมากนะ
แม้กระทั่งกฎก็ไม่เห็นจะมีกฎพระสูบยาบ้าผิดเลย

พระไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดกินหมูกระทะมันก็ไม่มีข้อ อ่าฮะ ถูกไหมอะข่าวที่เราอ่านอ่านกันอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คณะกรรมการสงฆ์
กรรมการทั้งหลายกำลังต้องตรวจสอบ
ครับผมก็ต้องดูถ้าสมมุติมีแบบว่า

เห็นหน้าชัดระบุได้ว่าเป็นใคร ต้องไป
ครับนะเพราะฉะนั้นแล้วครูบาไก่ก็หลังจากที่ตอนนี้ได้ปรงอาบัติเรียบร้อยเนี่ย
ก็ต้องเข้าเรียกว่าปิดปากปิดวาจาแล้วก็ที่นั่นมันคือกฎของสงฆ์เนี่ยคือ
ต้องปฏิบัติตัวให้เคร่งคัดมากกว่าเดิมนะครับ
เพื่อให้ชาวบ้านที่เคยศรัทธาเนี่ยกลับมาศรัทธาตัวครูบาไก่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ชาวบ้านแล้วว่าจะเลือกแบบไหนนะครับตอนนี้นะฮะ
นี่คือข่าวของครูบาไก่นั่นเองนะครับครับผม
กันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ สักครู่เดี๋ยวครับ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่น
ยังไงครับคุณแม่ค่ะพรุ่งนี้

สิแม่ เสาร์อาทิตย์แม่จะไปไหนแม่ เสาร์อาทิตย์

ใช่ หาเสียงสีหนึ่งใส่เสื้ออีกสีหนึ่ง หา เอาละฮะ

แล้วเลขเจ็ดงวดนี้นะฮะที่ตำบลไผ่จำสิน
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองเนี่ย

เขาบอกได้ร่วมกับชาวบ้านเนี่ยอันเชิญแม่ตะเคียนเนี่ยขึ้นมาจากแม่น้ำน้อย

แม่ย่าศรี สุวรรณ ธารา ทิพย์ ศรีสุวรรณธารา ทิพย์

คือสามคนเขาบอกเขาคงอยากจะขึ้นมาแล้ว

ส่วนอย่างตะเคียนเขาจะอยู่กันเป็นพี่น้องนะตัวเอง

ทำไมตอบทำไมตะเคียนเขาต้องเป็นพี่น้องกัน

ก็เวลาอ่านข่าวเขาเป็นพี่น้องกันทั้งนั้นเลยเนอะ

ก็ถ้าอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ยังไงเป็นพันพันปี

เขาชอบเรียกหนูอยากรู้ว่าทำไมเขาเรียกแบบแม่ย่า

เคียนมีแต่ผู้หญิงใช่ไหมคะ

ฉันเคยถามว่าทำไมไม้ตะเคียนไปอยู่ใต้น้ำเยอะจังเลย

เมื่อก่อนเนี่ยภาคเหนือเวลาเขาตัดไม้อะ

ใช่ไหมเขาตัดเสร็จเขาก็ต้องใช้วิธีการ

มาถึงอายุทยา

ตอนน้ำหลากเพื่อให้มากับน้ำ
ถูกแล้วก็บางอันก็ถึง
สมมุติมาสักสิบก็จมสักสาม

แล้วก็บอกอ้าวแล้วทำไมเขาต้องไปต้องไปจมตามหน้าวัด อ่า

แต่ถ้าสมมุติบางทีก็เป็นเรื่องแปลกถึงถ้า
ตะเคียนสละบุรีอย่างเงี้ยที่ให้เลขแม่นอย่างเงี้ย

เขา ก็จะแบบว่า เหมือนเขา จะเลือกมาอยู่ ไม่แต่ว่าบ้านเราวัดเยอะ
เหมือนเขาจะเลือกอะวัดบ้านเราเยอะ

เมื่อก่อนนี้คนใช้ทางน้ำในการสัญจรไง

เขาก็เลยบอกเมื่อก่อนไม้ตะเคียนบ้านเราเยอะ

ตะเคียนมีมาตั้งแต่สมัยก่อนตามไม้
ก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าลุกคเทวดาไง

แล้วเขาไปอยู่กับเป็นเพื่อนกับกองสลากเหรอ?

เธอเธอทำไมเขาชอบให้เลขจังเลยเนอะ

บางคนจินตนาการถูกรับประทาน

ที่กาญจนบุรีอะหรอ

แล้วโรงพยาบาลเอด ล้าง เออ เออ ก็งงก็เลย เออก็งงอยู่เนี่ย เออ ตะเคียน ไปเอ็ดล้าง ครับ อ่าอ่า อ่า ตรงไหน คือ เรื่องของ เรื่องอะ เขาบอกว่าเนี่ย
เองชาวบ้านก็ไปชี้จุดว่าเนี้ยอุ้ยนี่ชี้จริงจริงด้วยนะ
อยู่ในแม่น้ำใต้แพรหน้าวัดนี่แหละ
กรรมการวัดเขาไปเข้าฝันไงเองจิ๊บแล้วสามรอบมันยังไปเข้าฝัน น้องก็สงสัยเอ้ย มันแม่นเกินแบบ ว่าตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ว่านางอยู่ตรงนี้นางหนัก หรือว่าเห็นก่อนแล้วไปนอน
ฝันงี้ เออแต่นางอยู่เป็นพันปีก็ไม่เห็นจะหนาวเนอะเธอเพิ่งมาหนาวเนาะ

เขาก็เลยให้นักประดาน้ำไปดำสำรวจ

ความยาวสองจุดอุ้ยเลขนี้สวย
เท่าไหร่ อ๋อสองหนึ่ง สองเมตรสิบ

วัดรอบต้นได้สิบสี่นิ้วอะ

แล้วก็อันเชิญท่านมาสองต้น
นะที่อยู่บริเวณตะเคียนเนี่ย

มันซึมน้ำอยู่มันก็ต้องดูดน้ำอะเนาะ

โอ้คนเรานี่ก็สุดยอด ห้าเจ็ด

มาแล้วนะฮะ ห้าเจ็ดห้าหกแปด

เจ็ดสวยอะ ซื้ออะไรดีวะ

นะขึ้นมาเสร็จก็ต้องแป้งลงยังไม่ได้
ขึ้นพร้อมกันสองต้นอย่างนี้
แล้วใครแล้วรู้ได้ไงว่าคนนี้ชอบชื่อสุวรรณทิพย

อืม เขามาเข้าฝันไงที่ เขามาเข้าฝัน แล้วเขาบอกชื่อด้วยนะว่าเขาชื่ออะไร แล้วตอนนี้เขาหนาวมากเขาหนาวมากจริงๆ ถูก เนี่ย สามสามสามสามองค์เมื่อกี้นี้ จริงเหรอ เขาบอกจริงๆเหรอ เออ มันก็อาจ จะ
ขึ้นมาสาม ต้น ตะเคียนเนี่ยมีสุวรรณหมดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันว่าเรื่องหนาวอะเราคิดกันเองเธอ สมัย เขาหนาว สมัยก่อนยังไม่มีพี เอ็ม สองจุดห้า เขายังไม่เห็นจะหนาว กันเลย คือคิดว่าเขาคงคงจะหนาว เออเหมือนแบบเออเขาอยู่ในน้ำนั้นเขาคงจะหนาวอะไร เออมัน เย็นนะมด เรา คิดกันเองเราคิดกันเอง
เธอแต่อยากขึ้นไหมฉันเชื่อว่าอยากขึ้นอ๋อเหรอ
แล้วเหตุผลนอกจากหนาวถ้าอยากขึ้นในเหตุผลอะไร

ปรากฏหมอปลาเก่งนักเก่งนะตอนนั้นเมื่อก่อนทำรายการไทยรัฐอะ
ไม่มีหรอกไม่มีจริงครับผมตุ๊บสอนตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม

คือหมอปลาเวลาชนะมันประกาศ

แต่เวลามันแพ้มันเงียบเธอ แล้วเกิดอะไร

มันจะตายตะเคียนจะฆ่ามันตายอะ

อยู่ดีก็อ้วกอยู่ดีก็อ้วกอาเจียนทั้งคืน
อ้วกน่ะเด็กนางบุกเลย
พี่ครับผม จนแบบปุ๊บหมอหมอเอามาหน่อย
ที่มาแกะสลักพระใช้คนเก่าอ๋อพี่ไปเอาคนเดียวเถอะครับผมเกือบตายมาแล้ว

ใช่ใช่เพราะเขาเคยบอกว่าเคยเจอประสบการณ์แบบเฉียดตายเลย
คือเอาจริงหมอปลารุ่นนี้หมอปลารุ่นทุบสารมันยังเกือบตายอะ
เพราะฉันถามว่าแม่ตะเคียนมีจริง
ก็มีจริงที่เป็นลูกเทวดาหรือแบบว่า
เขาบอกวิญญาณที่แบบอยู่ในต้นไม้ก็อาจจะมีจริง
อ่าเทวดารักษาต้นไม้นะครับ

ปรากฏว่าเมื่อก่อนคนเป็นเอดอะ

แต่ว่าใครเป็นเอดจะต้องเอาไปทิ้งไว้

วิญญาณที่ตายคือตายปุ๊บก็ต้องเผาเลย

ปรากฏเขาบอกว่าชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปเลยกันเลยว่าตรงนั้นน่ะ

เวลาที่วิญญาณพวกนี้อยากจะแบบว่า

คือบวชสร้างมาสามสิบปีไม่เสร็จนะเธอ

แล้วผีเขารู้จากกองสลากว่ามันจะออกอะไรได้ยังไง
วิญญาณวิญญาณที่เขาจะให้ไปเกิด

แล้วยังไงทำไมคนถูกหวยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม

เป็นโรงพยาบาลที่เมื่อก่อนพระองค์นึงอะ

แต่เมื่อก่อนสามสิบปีที่แล้วตัวเองคิดดูว่า

ก็คือตายปุ๊บเผาเลยตายปุ๊บเผาเลยอะ

คนจะเดินผ่านยังไม่กล้ากันเลย

อยู่ในหุบเขาด้วย ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย

ฉันบอกแล้วว่าฉันไปถ่ายรายการ

ฮาไก่หกนิ้ว มาไก่หกนิ้วกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ

เลี้ยงแล้วถูกหวยเรื่อยเลยนะครับ

พบไก่ประหลาดที่เจ้าของเนี่ยเชื่อว่ามาให้โชคนะครับ

ถูกลอตเตอรี่หลายงวดครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย

อายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับอยู่บ้านเลขที่

มีอาชีพรับจ้างได้เลี้ยงไก่แจ้
ไว้เป็นอาหารนะฮะเลี้ยงไว้เป็นอาหารครับ

ตัวผู้ตัวหนึ่งเนี่ยมีรูปร่างของนิ้ว
ขาที่แปลกจากตัวอื่นคือขาขวาเนี่ยมีนิ้วเท้าห้านิ้ว
ครับแล้วก็มีเดือยไก่หนึ่งเดือยส่วนขาซ้ายเนี่ยนิ้วเท้า
หกนิ้วฮะเกินมานิ้วหนึ่งนะครับแล้วก็มีเดือยไก่หนึ่ง
เดือยเหมือนกันนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุมีโชคจาก
การถูกลอตเตอรี่มาตลอดแต่ละครั้งนะครับก็ถูกครั้งละไม่
มากฮะครั้งหลังสุดเนี่ยเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมปีที่
แล้วครับตนเองเนี่ยถูกรางวัลเลขสามตัวหน้าได้เงินมาสอง
หมื่นบาทครับจึงมีความเชื่อว่าเจ้าเตี้ยเนี่ยเป็นไก่ให้
โชค จึงได้ทำการเลี้ยงไว้จากนั้นเนี่ยก็ไม่เคยฆ่าไก่ที่
เลี้ยงเอาไว้อีกเลยเปลี่ยนพฤติกรรมไปเลยนะฮะส่วนเจ้า
เตี้ยไก่ให้โชคตนนี้เนี่ยได้ทำการขังเอาไว้ใน
สุ่มนะครับเพราะถ้าปล่อยออกไปเนี่ยจะไปตีกับไก่ตัวอื่น
ได้รับบาดเจ็บส่วนเลขโชคงวดนี้เนี่ย
ที่ซื้อเอาไว้ก็คือมีเลขหนึ่งเจ็ดครับแล้วก็สองสี่หนึ่งครับอืม
นะฮะลองดูครับไก่หกนิ้วจะให้โชคหรือเปล่านะครับผม
เดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาใส่แขนต่อช่วงหน้าครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
ไปกันใหญ่แล้วนะฮะเมื่อวานนี้สำหรับคุณน็อตวิสรุต
สามีของคุณชมพู่ก็ถูกโยงไปว่ามีบ้านเล็กบ้านน้อยกันเนี่ย
หลายคนก็เข้าไปแห่คอมเมนต์สร้างความเสียหายในอินสตาแกรม
ปรากฏหวยไปออกที่น้องแทนธนัชชาอืมนะฮะ
หลังจากเจ้าตัวเนี่ยทำงานเป็นเทรนเนอร์ในยิม
รูปของสาวแทนอยู่บ่อย ฮะ
ล่าสุดต้นสังกัดของน้องแทนเนี่ยออกมาเผยว่า
ก่อนหน้านี้มีสาวคนหนึ่งออกมาพูดในติ๊กต๊อกว่า

เมื่อมีข่าวแบบนี้น้องแทนเองก็เครียดมาก

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการปรึกษาในบริษัทอยู่

จริงแล้วตอนนี้น้องกำลังเป็นนางเอกของช่องวัน
แล้วก็เหมือนกับไอ้จักรยานอะปั่นจักรยานอะ

นางก็ไปแบบอ่าเป็นครูสอนปั่นจักรยาน
ตามเพลงตามจังหวะเพลง
เออแล้วคุณน็อตเป็นเจ้าของ

ถูกก็เหมือนกับว่าเป็นลูกน้องกับเจ้านายกับลูกน้อง

แล้วก็อย่างน้อยที่ออกกำลังกายเนี่ย

อย่างน้อยอย่างเอมมี่มอเอมมี่มออะไรอยู่นี่หมดทุกคน
ไม่ต้องห่วงหรอก เออเพราะฉะนั้นน้องสองคนน่ะก็คือ น่าจะเคลียร์ได้แล้ว
คุณน็อตกับน้องอะเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรกันแน่นอน เนาะ ครับ อืม นะฮะ อะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างใครที่จะยังไม่มี plan ไปไหนที่ จบไปเนาะ

วาเลนไทน์ วันนี้พี่เชาวเนี่ยมีคอนเสิร์ตดีๆมาบอกกันนะครับกับคอนเสิร์ตวันบอกรักนั่นเอง ค่ะ
วาเลนไทยนี้อยากจะชวนให้เดินทางไปรับความรักกันแบบเต็มหัวใจนะครับ
เติมเต็มความหวานให้เพิ่มขึ้นนะครับในคอนเสิร์ตวันบอกรักนะครับ
ท่ามกลางลมหนาวแห่งเขาใหญ่ครับในงานจะได้พบกับศิลปินที่คุณคุ้นเคยและก็ชื่นชอบ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ปุ๊อัญชลีคุณบอยพีชเมเกอร์แคทริยาอิงลิช
คุณทัศน์นัตะกัวทุ่ง คุณมอสปฏิพานพี่มัมลาคอนิก
พี่ปั่นภัยบูลพี่สุชาติชวางกูลพี่กบทรงสิทธิ์
และอีกมากมายนะครับซึ่งรวมตัวกันจัดเต็มความสุขกว่า
หก ชั่วโมงเต็มนะครับ ฟินไปกับบทเพลงแห่งความรัก
โดยคอนเสิร์ตจะจัดในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
บัตรราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาท จำกัดจำนวนผู้เข้าชมเพียง สี่ร้อย ท่านเท่า

เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ชื่นชอบศิลปินในยุคนี้แล้วก็ที่สำคัญคือ
ไม่บ่อยนักที่เขาจะมารวมตัวกัน แบบนี้ใช่ครับ มารวม ตัวกันอย่างนี้
สอบถามรายละเอียดรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมได้ที่นะครับผม
เขาใหญ่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย เพราะฉะนั้นบัตร สี่พันห้าร้อย นี่ก็มี
พ็กเกจของเขา คุณลองไปดูเขาเอาแค่สี่ร้อยคนแล้วก็บรรยากาศเนี่ย มีแพ็กเกจเขา
คือจะอยู่คุณคิดดูว่าเขาใหญ่อากาศกำลังดีตอนนี้เขาบอก
เป็นช่วงที่อากาศดีที่สุดของเขาใหญ่ตอนนี้ อีกสิบเอ็ดวันเนี่ย ใช่แล้ว
คุณลองไปดู แล้วก็เพลงหลาย ๆ เพลงเนี่ย มันกำลังทำให้เรา
คิดถึงวันเก่าพี่ปุ๊อัญชรีอย่างเงี้ย พี่กบทรงสิทธิ์ ถูกต้อง

เฮ้ยแล้วคนยุคนี้ตอนนี้ก็ กำลังแปลกเนาะ เขา ถูกต้อง อ่า

ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะครับนะ

มีเรื่องให้อามี่ได้กรี๊ดดีใจกันอีกแล้วนะคะ
สำหรับผลโหวตหนุ่มหล่อที่สุดในโลกปี สองพัน
คะแนนโหวตสองร้อยห้าสิบล้านครั้งเทไปให้
จริงเขาคลองแชมป์มาหลายแบบหลายแมชแล้วเหมือนกันนะ

อามี่ก็ได้แต่กรี๊ดรัวบอกว่า

ก็เป็นนักแสดงด้วยนักแต่งเพลงด้วยนะคะ

แต่อันนี้ไม่ใช่วี เอออันนี้ไม่ใช่วี

คนถัดมาอะไรอย่างนี้นะคะ

ต้องลง
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา